นี้หลายคนยิ้มแก้มปริเลยพร้อมอยากจะส่งโปรไฟล์ให้กับน้องนาย
ที่บอกว่าจะเอาโปรไฟล์เนี่ยเป็นเพราะว่าน้องนายนพัฒน์นี่นะคะ
พระเอกหนุ่มหล่อใจดีของเราเนี่ย
เขาอยากจะส่งต่อความฝันสารต่อความฝันในเรื่องของกีฬากอล์ฟให้กับน้อง
ที่ชื่นชอบแล้วก็อาจจะขาดแคลนนะครับ
เพราะว่าเขาเองเข้าใจเขาบอกว่าเขาชอบกีฬากอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจ
เรียกได้ว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กเด็กก็เลยรู้ดีนะคะว่าอุปกรณ์กีฬากอล์ฟเนี่ย
มีราคาค่อนข้างสูงมากขนาดไหนแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างโชคดี
น้องนายบอกว่าในสมัยก่อนก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายไปซื้อหรอก
แต่มีผู้ใหญ่แล้วก็คนอื่นที่ใจดีส่งต่อมาให้นั่นเองนะคะ
ด้วยเหตุนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยอยากจะสารต่อความฝันให้กับน้อง
มีความมุ่งมั่นที่จะเล่นกีฬากอล์ฟแต่ว่าขาดแคลนอุปกรณ์นะคะ
ด้วยการส่งมอบอุปกรณ์เล่นกอล์ฟของตัวเองเลยนะคะให้กับน้องค่ะ
โดยหนุ่มนายก็ได้โพสต์ในอินสตราแกรมแจ้งข่าวนี้เพื่อเชิญชวนน้อง
ที่ขาดแคลนอุปกรณ์กอล์ฟค่ะบอกว่าให้เขียนมาเป็นจดหมายด้วยตัวเองนะ
ว่าทำไมถึงรักกีฬาประเภทนี้แล้วก็ความฝันในอนาคตคืออะไร
จากนั้นนะคะให้น้องเนี่ยที่อยากจะได้อุปกรณ์นะคะ
พี่นายบอกเลยว่าอ่านแล้วจะมอบไม้ของตัวเองให้กับน้องคนที่รู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจเต็มที่นั่นเองนะคะ
แบบนี้เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคุณเข้าใจไงเพราะว่าความฝันของตัวเองเนี่ยตอนเด็กเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
มันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องที่เกินตัวแต่ก็ยังดีที่ได้รับน้ำใจจากคนรอบข้าง
มาคราวนี้ตัวเองสามารถส่งมอบให้กับคนอื่นได้แล้วก็แบบสุดยอดจริง